กรณีชายคนหนึ่งอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ไปกระทำชำราวลูกพี่ลูกน้อง

ขากลับเนี่ยนะคะอาสาบอกว่าเดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์

กลับพาเข้าไปป่าข้างทางไปที่กระท่อม
แล้วก็ไปกระทำชำราวลูกพี่ลูกน้องอายุแค่สิบห้าปีเท่านั้นเอง
ตอนนี้ตำรวจตั้งสี่ข้อหานักนะคะ
ตำรวจคุมตัวในเกตวัย ยี่สิบเจ็ด ปีไปฝากขังที่ศาลจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อช่วงบ่ายวานนี้
หลังไปก่อเหตุข่มขืนลูกพี่ลูกน้องวัยสิบห้าปีค่ะ
ผู้ต้องหาสารภาพว่าวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา
น้องเอเนี่ยอายุสิบห้าปีเป็นนามสมมุตินะคะ
มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องของตัวเองกลับมาจากกรุงเทพมานอนค้างที่บ้านยาย
ทีนี้พอรุ่งเช้าเนี่ยน้องสาวจะไปหาแฟนในอำเภอสตึก
ก็ห่างจากบ้านยายไปสักประมาณยี่สิบแปดกิโลเมตร
ก็เลยอาสาจะขี่รถจักรยานยนต์ไปส่ง
ขณะขับรถไปถึงบ้านห้วยฝ่ายไปเห็นกระท่อมกลางทุ่งนาห่างจากถนนไปสักประมาณร้อยเมตร
ประกอบกับตัวเองในเสพยาบ้ามาด้วยก็เลยเกิดอารมณ์ทางเพศ
ตัดสินใจขี่รถเข้าไปที่กระท่อมไปลงมือก่อเหตุกระทำชำราวจนสำเร็จความใคร่
แล้วก็พาน้องสาวไปส่งคืนที่บ้านยายเหมือนเดิมค่ะ
ส่วนทางด้านแม่ของนางสาวเอบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นหลานชายของตัวเอง
แล้วก็เลี้ยงมากับมือเลยนะตั้งแต่เด็กตั้งแต่แม่เสียไป
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะไม่คิดว่าหลานชายที่เลี้ยงมากับมือ

เช่นเดียวกับย่าของผู้ต้องหาแล้วก็มีศักดิ์เป็นยายของผู้เสียหาย
บอกว่าเสียใจนะคะรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ไม่คิดว่าหลานชายที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเนี่ยจะกล้าทำกับหลานสาวที่โตมาด้วยกัน
แม้จะเป็นย่าของผู้ต้องหาก็จะไม่ปกป้องปล่อยให้ได้รับโทษตามกฎหมาย
ที่ผ่านมาก็บอกว่าไม่เคยเห็นหลานก็แสดงพฤติกรรมลักษณะชู้สาวกับน้องเลย
ไปไหนมาไหนด้วยกันเหมือนพี่น้องปกติค่ะ
คิดว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากฤทธิ์ของยาเสพติด
หลังก่อเหตุไปแล้วนะตำรวจตั้งข้อหานักนะคะ
แจ้งข้อหาสี่ข้อหาก็คือเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นพาบุคคลอายุ สิบห้า ปีแต่ไม่เกิน สิบแปด ปีไปเพื่อการอนาจาร
พรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปีแต่ยังไม่ถึง สิบแปด ปีไปจากบิดามารดา
หรือผู้ดูแลโดยผู้เยาว์นั้นไม่เต็มใจไปด้วย
ส่วนผู้เสียหายนะคะซึ่งยังคงเป็นเยาวชน
เจ้าหน้าที่ก็จะสอบปากคำต่อหน้าสหวิชาชีพอีกครั้งค่ะ
และเดี๋ยวจะรอผลตรวจจากแพทย์เพื่อหาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
มายืนยันด้วยจากนั้นจะรวบรวมพยานหลักฐานสรุปสำนวนส่ง